เป็นคู่รักต่างวัยเข้าไปก่อเหตุค่ะ

ตระเวนก่อเหตุลักถังแก๊สนะคะ
ตามที่ต่างในจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจก็ตามไปจับตัวได้

จับภาพขณะก่อเหตุได้ชัดเจนเลยนะคะ
นี่แหละเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าแปดหกสามสองปราจีนบุรี
ตระเวนก่อเหตุขโมยถังดับเพลิงค่ะคุณผู้ชม
ดับเพลิงแล้วก็ถังแก๊สหุงต้มด้วย
ที่เขาตั้งอยู่ตามร้านอาหารต่างๆอะค่ะ

ตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สองคน

จับได้เมื่อวานนี้ค่ะ สำหรับ
ผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวพริ้งแพรวเบนเจวันอายุ สามสิบ ปี
แล้วก็เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ยึดของกลางได้เป็นถังแก๊สหุงต้มค่ะ

รวมอยู่ห้าถังในที่พักนะ
แล้วก็อุปกรณ์อื่นอีกหลายรายการด้วย

ต่อมาอดีตสามีถูกดำเนินคดี

จากนั้นก็เสียชีวิตเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา

ตระเวนไปลักทรัพย์ตามสถานที่ต่าง

ซึ่งเป็นทรัพย์สินต่าง

แล้วก็นำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ

นางสาวพริ้งแพรวเนี่ยเคยก่อเหตุ

โดยทำทีเป็นลูกค้าไปฉีดโบท็อก

จากนั้นก็เบี้ยวชำระเงินด้วยล่ะค่ะ

แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีทั้งคู่เลยนะคะ